อีกเรื่องหนึ่งพาไปดูเรื่องของความเชื่อและประเพณีชาวอีสานกันหน่อย
ใครติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยเนี่ยจะเห็นว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ฝนฟ้าขนองอย่างหนักแล้วก็เกิดฟ้าผ่า
ผ่าเปรี้ยงลงมาเนี่ยทำให้วัวตายไปถึงสิบเอ็ดตัวคุณผู้ชม
ชาวบ้านแล้วก็เจ้าของวัวเขาก็เสียอกเสียใจมากแล้วก็เชื่อว่านี่อาจจะเป็นเหตุเพศภัยที่ไม่ดี
ก็เลยมีการประกอบพิธีตามความเชื่อขึ้นมานั่นก็คือพิธีสูดถอดขับไล่สิ่งชั่วร้ายค่ะ
ไปกันที่หมู่บ้านดงครั่งน้อยหมู่หนึ่งตำบลดงครั่งน้อยอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ชาวบ้านนิมนต์พระสงฆ์และสามเณรสิบสี่รูปมาทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวัวของชาวบ้านที่ถูกฟ้าผ่าตายไปสิบเอ็ดตัว
นี่ไง อ่าเนี่ยเป็นภาพข่าว ใช่จำได้เลยอะข่าวเนี้ย
แล้วเปรี้ยงมาทีสิบเอ็ดตัวตายกันเป็น เบืออย่างเงี้ยคุณผู้ชม ค่ะพอทำบุญให้กับ วัวเหล่านี้เรียบร้อยนะคะชาวบ้านเนี่ยเขาก็ได้หอบหิ้วข้าวของไปยังทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้าน ค่ะ น่าสงสารเนาะ
ไปบ้างมากมายมีต้นกล้วยมีเครื่องเส้นไหว้ต่างในพิธีแล้วค่ะจะไปทำพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่เขาเรียกกันว่าพิธีสูตรถอด เล่าให้ฟังก่อนนะว่าพิธีนี้เนี่ยเป็นประเพณีของชาวบ้านชาวอีสานที่สืบทอดกันมานานค่ะ
เชื่อกันว่าเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้าย
และเสริมความเป็นสิริมงคลถ้าหากว่ามีเหตุเพศภัยอะไรที่มันไม่ปกติ
อย่างเช่นฟ้าผ่าหรือว่าตายโหงแบบนี้ค่ะเขาก็จะทำพิธีนี้ขึ้นมา
โดยการนิมนต์พระสี่รูปปักหลักเป็นมณฑลสี่ทิศ
จากนั้นค่ะก็ใช้สายสินขึงรอบรอบพื้นที่บริเวณที่วัวเนี่ยถูกฟ้าผ่า
คือจะทำพิธีตรงไหนก็ไปจุดนั้นนะคะใช้กระทงอาหารคาหวานสี่กระทงวางเอาไว้
หลังจากนั้นพระสงฆ์ก็จะทำพิธีสูดถอดให้
แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้วัวทั้งสิบเอ็ดตัว นี่
พอเสร็จพิธีแล้วค่ะคุณผู้ชมก็จะนำกระทงทั้งสี่เนี่ยไปฝังกลบดิน
เปรียบกับว่าเป็นการฝังสิ่งชั่วร้ายลงไปในดินไม่โผล่ขึ้นมาสร้างความเดือดร้อนอีก
นอกจากนั้นแล้วค่ะพอเสร็จพิธีนะชาวบ้านก็จะนำกล้วยที่ไปร่วมพิธีเนี่ยนะคะ
เอาไปเอ่อทำพิธีต่อไปนะคะซึ่งเขาเชื่อกันว่า
จากนี้ไปก็จะมีเรื่องที่ดีสิ่งอะไรไม่ดีก็จะไม่เกิดขึ้น
นะคะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นไปแล้วทำพิธีกันไปแล้วก็สบายอกสบายใจ
นะคะแล้วก็จะได้มีกำลังใจต่อสู้กันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงต้องเตือนนะคะ
ว่าฝนจะตกกันมาอีกหลายรอบเลยทีเดียวระมัดระวังเรื่องฝนฟ้าขนองกันด้วย
ส่วนเรื่องของประเพณีเราก็สามารถทำกันต่อไปได้แต่ก็ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยอยู่
อย่าอยู่ใกล้กันแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะครับ